เรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้มีให้ได้ติดตามเยอะแยะมากมาย

วันนี้เรามานำเสนออีกหนึ่งแง่มุมในเรื่องของการช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้
คือเราอยู่ไกลแล้วเจ้าหน้าที่เขาอยู่ที่นั่นกันเยอะแล้ว
อีกหนึ่งสิ่งที่เราทำได้ก็คือการส่งกำลังใจ
แล้วก็การไปบนบานสารกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครมีความเชื่อแบบไหนก็ไปทำกันตามนั้น
ว่าขอให้น้องอยู่รอดปลอดภัย
พอได้ตามที่ขอไว้ก็มาแก้บนกันดีครับ
มีทั้งโค้ดผู้ฝึกสอนแล้วก็เยาวชนทีมฟุตบอล
และประชาชนในพื้นที่เกือบสามสิบคนนะครับ
มาร่วมกันวิ่งขึ้นลงบันไดวัดปฐมเทศนาอารันวาศรี
หรือว่าที่รู้จักกันดีก็คือวัดเขาพลองนะครับ
อยู่ที่ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
ดิฉันอยากรู้มากว่าขั้นบันไดเนี่ยกี่ขั้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า

รวมเอาสิครับวิ่งขึ้นวิ่งลงครั้งนี้

พันหกร้อยสิบ ขั้น โอ้โห แข็งแกร่งมากเลยนะ

เหล่าบรรดาน้องเขาเป็นนักฟุตบอลเยาวชนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้สบายแหละครับ
การวิ่งครั้งนี้เป็นการทำพิธีแก้บนนะครับ
ตามความเชื่อหลังจากทำการบนบานสารกล่าว

ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วอยู่ในถ้ำกำลังช่วยเหลือออกมา
ทั้งหมดเขาก็ตัดสินใจมาทำการแก้บนครับ
ถามคนนี้ครับนายวิสิตมากสิงห์บอกว่า
ตัวเองรู้สึกเป็นห่วงมากและตอนนี้เนี่ยยังไม่พบ
ขออภัยครับตอนนี้ยังไม่สามารถดึงน้องออกมา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเมื่อเราบนบานสารเก่าให้พบไปแล้ว
ก็ต้องมาแก้บนแบบนี้นี่แหละครับ
แล้วก็การวิ่งขึ้นลงแบบนี้

น้องเนี่ยนะเขาได้รับการฝึกแล้วก็ออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้ว
เป็นห่วงอย่างเดียวก็คือพี่น้องประชาชนที่มาร่วมด้วย

คือจริงแล้วเนี่ยวิธีการแก้บนมันมีหลายแบบคุณผู้ชม
สมมุติว่าบนไว้ว่าจะวิ่งขึ้นลงเก้ารอบใช่ไหม
ครั้งเนี่ยนะวันละครั้งก็ได้
ถูกไหมค่อยทำไปเพราะมันมีหลายวิธี

วิ่งรอบสนามใช่ไหมกี่รอบ?
วิ่งรอบเนี่ยประมาณสักเก้าสิบเก้ารอบ

แล้วทุกวันนี้แก้แก้เสร็จหมดหรือยัง หมดแล้ว
อ๋อตอนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยเหรอ ใช่นานแล้ว

ไปกันได้อยู่ไปทางเดียวกับที่ไปสวนนกชายนาฏ

ที่ชายนาฏของดีของอร่อยเยอะแยะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

ซื้อมาฝากด้วยถ้าเขาหลังผ่านอย่าพูดแค่ว่าแวะทุกที
แต่คนข้างไม่เคยได้กิน

เผื่อว่าขับผ่านชัยนาฏแบบผม

เพราะว่าถ้าบอกแล้วต้องมีของฝาก